ไปเที่ยวนะคะแม้ว่าที่ภูชีฟ้าก่อนหน้านี้จะมีไฟไหม้
แต่ว่าถือว่าเป็นฟ้าหลังฝนนะคะ
พอไฟไหม้เสร็จแล้วมีต้นเหล่าออกดอกขาวไปทั่วบริเวณนะคะ
สวยงามมากค่ะออกทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเลย
ครับต้น เราดอกเราเนี่ยมันก็เหมือนผมเราใช่ไหม ผม เราเวลาที่เป็นหงอกอ่า อ่าใช่ที่เขา
ใช่ที่เขาเปรียบเทียบว่าผมสีดอกเหล่าแบบนี้เลย
จะเป็นไม่ใช่ขาวโพลนนะครับจะเป็นขาวเทาๆอมเทา
สวยนะ ใช่ค่ะภาพที่เห็นนี่คือ
วรรณอุทยานแห่งชาติภูชีฟ้าในตำบลตับเต่าอำเภอเทิง
เขตติดต่อของตำบลปอำเภอเวียงแก่นชายแดนไทยลาว

ใช่ค่ะตอนนี้เต็มไปด้วยต้นเหล่าซึ่งเป็นต้นย่าออกดอกสีขาวบานสะพรั่ง
ไปทั้งภูเขาที่สำคัญคือขาวไปทั้งภูเขานะคะ
สวยงามดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากค่ะ
ก่อนหน้านี้เดือนมีนาคมที่ผ่านมาถึงเมษายน
นี่เกิดไฟไหม้ป่าหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงราย
แต่ว่าปัจจุบันนี้คลี่คลายแล้วนะคะสำหรับสถานการณ์ไฟป่าแล้วก็มีฝนตกลงมาในบางพื้นที่ค่ะ
ปรากฏว่าสภาพธรรมชาติที่เหมาะสม
เนรมิตให้วนอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้าที่เคยแห้งแล้งแล้วก็เสียหายจากไฟป่ากลับมาสวยงามเหมือนเดิม
นอกจากนี้ต้นไม้ใหญ่น้อยช่วยให้ร่มรื่นมากกว่าพื้นราบ
ก็มีอากาศเย็นสบายตลอดเวลาด้วยนะคะ
โดยเฉพาะนี่ความสวยงามของดอกเหล่า
สวยจริงนะ ใช่ค่ะทำให้นักท่องเที่ยวนี่เข้าพื้นที่
เพราะว่าจะได้ชมดอกเหล่ากันอย่างเต็มตา
สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ของเมืองไทยและเมืองลาวได้อย่างสวยงามเกินบรรยาย
โอ้สวยจริงๆ นักท่องเที่ยวขึ้นไปก็แน่นอนถ่ายภาพภูชี้ฟ้า
บอกว่าทัศนียภาพภูชีฟ้าปัจจุบันชัดเจนสวยงามกว่าฤดูหนาวอีก

ก็ได้มีหมอกบดบังด้วยใช่ค่ะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
ไปกันอย่างต่อเนื่องไปถ่ายรูปกันสวยงามมากๆ
ธรรมดาผมชอบแนะนำสีเสื้อเวลาถ่ายรูปใช่ไหมให้ตัดกับสีของดอกไม้ต่าง
แต่ถ้าไปที่นี่นะผมว่าใส่สีแบบธรรมชาติธรรมชาติ
น้ำตาลสีเทาสีเขียวสีฟ้าอะไรอย่างนี้นะสี
ครีมน่าจะสวยกว่านะฮะแม้จะไม่เด่นชัดเท่าไหร่แต่ก็สวยดี

บางทีมันดัดตัดไปไง แต่
ถ้าสมมุติใส่หลากสีแล้วไปหลายคน
ก็สวยไปอีกแบบ เป็น สีรุ้ง นะครับ เป็นจุดเป็นจุดๆเต็ม ภูเขา อ่า